ประธานประธานสภาที่เคารพนะครับสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
และพี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ทางบ้านที่รักทุกคนนะครับ
ผมในฐานะนายมตรีฐานะเป็นผู้นำฝ่ายบริหาร
ก็รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาส มาพบกันมารวมกันในสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ที่มีชื่อว่าสัปปายะสภาสถาน
หมายถึงเป็นสถานที่ที่ประกอบกรรมดี ในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานั้น
ยามใดที่บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย พระมหากษัตริย์จะทรงสร้าง สถานที่
เพื่อปลุกขวัญกำลังใจไพร่ฟ้าประชาชน และหลอมรวมจิตวิญญาณทุกดวงให้เป็นหนึ่งเดียว
และรวมพลังกันฟันฝ่าอุปสรรคให้ประชาชาติอยู่รอดปลอดภัย
บ้านเมืองมีสุขสงบสันติ ตราบจนถึงทุกวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่ง
ได้มีการมาพบกันเป็นห่วงเวลาสำคัญของชาติ
ที่เราจะมาช่วยกันขบคิดช่วยกันถกแถลงทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด
เพราะวันนี้เป็นการทำหน้าที่ของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ
ส่วนที่ไปฝ่ายข้างนอกนั้นก็ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเหมือนกัน
ที่ท่านกล่าวเมื่อสักครู่นะที่ไปลงคะแนนลงมติอะไรข้างนอก
ผมก็ไม่เคยได้ยินนะแบบนี้นะ ไม่อยู่ในระบบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมกล่าวไว้แล้วว่าเป็นห่วงเวลาสำคัญของชาติ
วันนี้มีปัญหามากมายท่านก็ทราบดีอยู่แล้ว
ท่านก็ตั้งหัวข้อตั้งโจทย์มันเยอะแยะแต่ถ้ายังไม่ได้ฟัง
รัฐบาลเขาทำอะไรไปแล้วบ้างหรือท่านฟังอาจจะฟังไม่ครบ
ฟังไม่หมดหรือฟัง โดยใช้อวัยวะข้างเดียว นะฟังข้างเดียว
ไม่ได้ฟังสองข้างนะเพราะฉะนั้นท่านพูดมา
ผมก็คงต้องพูดได้บ้างอะนะ ท่านค่อนข้างจะพูดรุนแรงอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องละทิ้งทิศถิต่างของเรา
นะครับอคติหรือแม้กระทั่งผลประโยชน์ส่วนตัว
ส่วนต้นแล้วแต่ไว้ข้างหลังแล้วก็ยึดถึงประโยชน์ส่วนรวมของชาติ
ของคนในชาติเป็นที่ตั้ง ถ้าเรามีความรักความสามัคคีกัน
ไม่ขัดแย้งกันผมว่าปัญหาทุกปัญหาที่พูดมาทั้งหมด
เมื่อกี้มันแก้ได้หมดอะด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ
เดี๋ยวทางท่านตรีท่านรองยกก็คงชี้แจงอีกทีนะ
สองปีที่ผ่านมาเราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการรับมือสถานการณ์โควิดได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ท่านจะต่อว่าว่ากลไกในการแก้ปัญหาได้ต่างๆไม่ถูกต้องต่างๆแต่
ประเทศเขาก็ทำอะนะติดตามดูเขาบ้างกันแล้วกันนะทหารอยู่ตรงไหนพลเรือนอยู่ตรงไหนนะสาธารณสุขอยู่ตรงไหนหมออยู่ตรงไหนเพราะนั้นก็มีการ grouping ขึ้นมาเป็น
การใช้พรกรฉุกเฉินในการจัดตั้งขึ้นมา
สบค นั่นคือการทำงานแบบบูรณาการ
แล้วท่านลองตามดูที่หลายประเทศเขาก็เอาแบบอย่างนี้เราไปทำนี่แหละ
เพราะว่ากลไกของสอทอก็มีจำกัดในการทำงาน
แล้วเราทำให้ถึงวันนี้ได้เนี่ยมันเพราะอะไรล่ะครับ
เพราะความร่วมมือใช่ไหม การทำงานแบบบูรการใช่ไหม
ความเสียสละของทุกคนในประเทศนี้ใช่ไหมรวมทั้งประชาชนไปด้วย
ท่านมองข้างเดียวอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นี่แหละนะ
แล้วเมื่อกี้ท่านก็พูดถึงหกศูนย์แปด คุณต้องให้เกียรติหกศูนย์แปดเขาด้วย
นะเป็นบุคคลเป็นประชากรหรือประชาชนที่มีอายุอายุสูง
เราต้องให้ความสำคัญคนเหล่านี้นะโดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพ
เพราะฉะนั้นในตลอดสองปีที่ผ่านมาก็ได้รับการชื่นชมและการยกย่องและเป็นแบบแบบอย่างนะครับ
หลายหลายอย่างด้วยกันในสิ่งที่เราทำ และข้อสำคัญคือเราสามารถเปิดประเทศเราได้อย่างยั่งยืน
คำว่ายั่งยืนของเราคือวันนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราเปิดประเทศได้มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ
ทำให้รายได้เข้าประเทศก็มีเพิ่มขึ้น นะระบบเศรษฐกิจเราก็ดีขึ้น
รองนายกรรมตรี ท่านก็จะชี้แจงไปอีกครั้งในด้าน
เศรษฐกิจนะครับ เรา ถ้าพิสูจน์ตัวเลขในเรื่องโดยเฉพาะ
นักท่องเที่ยวนะเมื่อวานผมก็พบกับสมาคมนักท่องเที่ยว
ลำตีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาก็พามาพบยี่สิบกว่าคน
ก็มาพูดถึงถึงขอบคุณพูดถึงปัญหาพูดถึงข้อเสนอแนะ
พูดถึงเอ่ออยากให้ดูตรงตรงนี้ผมก็รับมานะ
ผมรับจากทุกคนแหละครับหลายสมาคมหลายคณะก็มาพบพูดจากับผม
และไม่ใช่ผมคนเดียวพูดกับคณะทำงานของผม
นายกไม่ใช่คนที่รู้ทุกเรื่องไม่ได้เก่งทุกเรื่อง
ฉลาดที่สุดนั่นแหละตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้

เราพิสูจน์ได้ตัวเลขนะครับกลับมาแล้วปีนี้
ครึ่งปีนี้กว่า สองจุดสอง ล้านคน เกิดรายได้ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท
และไทยเที่ยวไทย หกสิบเจ็ดจุดแปด ล้านคน

เพราะฉะนั้นในการอภิปรายครั้งนี้ก็เหมือนทุกครั้งอะ

ได้ยินในเรื่องนี้มาหลายครั้งเต็มทีนะ

นอกวาระในวาระแล้วแต่ก็พูดซ้ำเดิมนี่แหละนะ
แต่ก็พวกผมก็พร้อมให้ความกระจ่างกับทุกประเด็นนะครับ
สิ่งสำคัญที่สุดที่ท่านกล่าวเมื่อสักครู่คือวิสัยทัศน์
และการเป็นผู้นำรัฐบาล นะผู้นำประเทศ
ท่านก็กล่าวว่าผมโน่นนี่ไม่รับเกียรติอะไรต่างในเวทีต่างประเทศไม่รับการต้อนรับ
ก็เดี๋ยวทางกระทรวงเทศรองนายกเขาก็ชี้แจงอีกที
ว่าไปที่ไหนมายังไงการตอบรับเป็นยังไงอะไรยังไง
นะครับผมคิดผมคิดว่าผมก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกัน
แล้วนายกตรีท่านอื่นอื่นหรืออดีตนายกบางท่านที่ไปมานะ
ในปี สองพันยี่สิบสี่ ยุคโชติช่วงชัชวาลนั้น ประเทศไทยเริ่มค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติ ในอ่าวไทย
ตามมาด้วยนิคมอุตสาหกรรมท่าเรือน้ำลึกโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก
พอมาสามหนึ่งประเทศไทยขับเคลื่อนโดยนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า
นะครับโครงสร้างพื้นฐาน โทรศัพท์สามล้านเลขหมาย
โครงการพัฒนาพื้นที่ทะเลภาคใต้

การทางด่วนและสนามบินแต่ละภูมิภาค เป็นยุคที่ประเทศไทยเจริญโตอย่าง
ก้าวกระโดดในช่วงนั้นนะครับช่วงปีจากปี สองสี่ถึงสามหนึ่ง
ภายในสิบปี คือจากหนึ่งล้านล้านบาทในปี
สองพันยี่สิบแปด เป็น สี่จุดสอง ล้านล้านบาทในปี
สองพันร้อยสามสิบแปด และประเทศไทยก็โดดเด่นในเวทีโลกนะครับ
แต่น่าเสียดายครับ ที่เราไม่อาจจะนำพาไปถึงจุดหมายนั้นได้
ด้วยไม่มีนโยบายที่โดดเด่นมากพอที่จะสร้างแรงกระตุ้นหนุนเนื่อง
ผลักดันโมเมนตัมเดิม โมเมนตัมเดิมขับเคลื่อนประเทศฝ่าวิกฤตโลกอีกหลายระลอก
ทั้งต้มยำกุ้ง สี่ศูนย์ อัฟกานิสถานสงคราม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมทั้งความขัดแย้งคนในชาติ
สิบกว่าปีมาแล้ว ผมไม่ใช่ตัวทำให้เกิดความขัดแย้ง
ย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดูพฤติกรรม
ย้อนกลับไปดูความผิด ย้อนกลับไปดูคนที่ติดคุก
ถึงแม้ว่าเราจะมีอุดมการทางการเมืองที่แตกต่าง

ผมไม่ใช่คนที่ต้องการให้แบ่งพวกแบ่งฝ่าย
ท่านก็รู้พฤติกรรมดีว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ในประเทศไทย ท่านบอกว่าผมบังคับใช้กันจดกฎหมาย
ละเมิดสิทธิประชน กฎหมายนั้นกฎหมายอะไรครับ
กฎหมายทั่วไปใช่ไหม เป็นกฎหมายปกติใช่ไหม
แต่หลายคนอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้

เรื่องที่สำคัญที่ผมต้องการที่จะเดินหน้าประเทศไปข้างหน้า

เรื่องแรกผมประกาศไว้แต่ช่วงแรกที่เข้ามา
คือประกาศวิสัยทัศน์ของประเทศไทย
ก็คือความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ผลักดันยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี มีปฏิรูปในทุกมิติ
เพื่อเป็นแผนที่นำทางเป็นรถแมพในการพัฒนาประเทศ

เพื่อจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนโดยนวัตกรรม
ซึ่งรวมไปถึงเรื่องของการวิจัยและพัฒนาด้วยนะครับ
แล้วเรามีการส่งเสริมสิบสอง สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมาย

บ่มเพาะทรัพยากรมนุษย์ยุคใหม่ใหม่
และเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนความเจริญประเทศระยะต่อไป

เพราะฉะนั้นเรายังมีรายละเอียดโครงการลงทุนอีกอีกมากในอนาคตนะครับ
ซึ่งผมก็ได้เคยนำเสนอมาแล้วเป็นระยะ
แต่ด้วย อะไรสักอย่างอะ ไม่ได้ยินอะ ไม่ได้ยินนะครับ

รูปแบบต่างที่เกิดความเปลี่ยนแปลง

ท่านบอกว่าผมพูดถึงสองปีอยากอยู่ต่อไม่อยู่ต่อ
ไปดูผมพูดหมายความว่าอะไร
ผมพูดว่าอีกสองปีมันจะมีผลิดอกออกผลออกมา
ผมไม่ได้บอกขออยู่อีกสองปี
คุณเอาทุกเรื่องมาตีหมดอย่างนี้ไม่ได้
นะครับวันนี้ผมพูดถึงสรรพยสถานไปแล้ว
ขอให้ช่วยกันร่วมการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
มันมีอยู่ต้องใช้หลักการสามดีนะครับ
หลักการดี พูดกันด้วยวิชาการหลักเหตุผล
ข้อมูลดีนำเสนอด้วยหลักฐานความจริง
ที่ได้มีการผ่านการตรวจสอบและคัดกันกรองมาแล้ว

ทุกอย่างก็จะราบรื่นนะครับผมไม่อาจจะกล่าวอ้างว่าผมทำได้ดีที่สุด
เก่งที่สุด ผมไม่เคยพูดอย่างนั้น ท่านตีความของท่านไปเอง นะ
หลายอย่างที่ท่านพูดมาไม่ใช่ข้อเท็จจริง ผมยืนยันไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ไม่มีความก้าวหน้า การจัดอันดับลดลงท่านไปดูสาเหตุมันลดลงจากอะไร
ตรงไหนกี่ข้อที่ท่านว่าอะไรมันดีขึ้นอะไรที่มันแย่ลง
มันแย่ลงเพราะอะไร ท่านเป็นบุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้ว
ฉลาดกว่าผมอยู่แล้ว นะ โชคดีที่ผมไม่ได้ไปรักษาอะไรกับท่าน
เพราะว่าผมท่านว่าผมมีอาการพิการทางสมองผมก็โชคดี
ถ้าผมเป็นผมก็รักษากับท่านไม่ได้อะ นะหลายเรื่องท่านพูดมาเรื่อง
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะ การใช้กลไก ทหารมาทำงาน
ใช้พรกรฉุกเฉิน มันจำเป็นก็ต้องใช้ กรฉุกเฉิน
พรบฉุกเฉินออกสมัยใครเป็นนายก เอามาใช้ประโยชน์ได้ไหม
ถ้ามันเป็นละเมิดคนอื่นมันก็ทำได้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นแหละ
ผมใช้กลไกสมชเพราะมีกลไกตรงนั้นอยู่แล้ว
เรื่องความมั่นคงก็ใช้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลไกในสมชทั้งหมดที่ตั้งมา
ไม่ว่าเป็นสบคไม่ว่าจะเป็นอะไรครั้งหลังสุดที่ตั้งมาเนี่ย
ก็มีรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีอยู่ที่นั่นทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
คุณบริหารไม่เป็นเองแหละ คุณไม่ใช้เพราะคุณไม่ไว้ใจทหารเขา
ทุกวันอยู่ทุกวันนี้ถ้าไม่มีทหารมีตำรวจเขาดูแล
ท่านจะนั่งอยู่นี้ได้ไหมท่านจะนั่งแบบนี้ได้ไหมขอโทษ
เศรษฐกิจพังยับเยิน จนทั้งแผ่นดินข้าวของแพง
ท่านก็รู้สาเหตุมาจากอะไร ถ้าท่านเอางี้มาพูด
ผมก็ถามว่าแล้วท่านจะแก้ยังไง ท่านลองเสนอมาสิครับ
ท่านจะช่วยกันตรงไหนวันนี้ผมช่วยไปถึงต้นทางกลางทางปลายทาง
มีการแก้ไขปัญหาความยากจนมีการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน
นี่ครูนี่กรยศท่านเคยทำไหม อดีตเคยทำไหมผมถามหน่อยเถอะ
โครงการพวกนี้ นะครับ
ประชาชนทุกข์ยากอย่าลืมว่าเราได้ดำเนินการไปอะไรไปบ้าง
ท่านไปดูด้วยแล้วกันนะครับเราใช้จ่ายงบประมาณไปประเภทไหนบ้าง
วันนี้สิ่งที่ผมเรียบเรียงมาขั้นต้นเนี่ยเรามีการใช้จ่ายเงินไปเป็นจำนวนมากพอสมควร
นะครับโดยในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนกว่าห้าสิบล้านคน
ที่ได้รับเงินจากตรงโน้นตรงนี้ลงไปนะครับ ห้าสิบกว่าล้านคน นะครับ
ในส่วนของที่ว่าเศรษฐกิจมันแย่ไปหมดบางส่วน มันมีปัญหา
บางส่วนก็ดีขึ้นในขณะนี้ก็ยินดีท่านตรีท่านรองนายกตรี
พาณิชย์ก็รายงานมาว่าราคาพืชผลทางการเกษตรก็ดีขึ้น
เกือบทุกตัวนะครับไม่ว่าจะอ้อยมันสำปะหลังยางปาล์มข้าวโพด
เกษตรกรเขาก็มีความพอใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ดีขึ้น
เราก็ต้องไปแก้ไขที่ ต้นทางของเขาดูแลเรื่องต้นทางการผลิตของเขา
เทคโนโลยีให้เขาช่วยเขารวมแปลงให้เขาจัดหาปุ๋ยที่
แล้วแต่ผมไม่เคยได้ยินพูดมาสมัยก่อนไม่เคยมีรัฐบาลไหนพูดมาเลย
แต่ผมทำนะครับการกู้มาเต็มเพดานประชนได้ประโยชน์
เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดทั้งหมด ห้าสิบห้า ล้านบัญชี
เคยให้ประชาชนแบบนี้ไหมครับผมไม่ได้ให้เพื่อซื้อเสียง
ผมให้เฉพาะกลุ่มคนที่มีปัญหาให้เขาอยู่รอด
จากอยู่รอดก็ต้องพัฒนาเข้าไปสู่ความพอเพียงและไปสู่ความยั่งยืน
นั่นคือหลักการของรัฐบาลเรานะครับดูแลไม่ให้ป่วยไม่เสียชีวิต
ทั้งวัคซีนโรงพยาบาลสนามอะไรอื่นอีกมากมาย
ก็ยังยังมีการแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ
ท่านลองไปหาสิ่งที่ดีนะมองด้วยสายตาสองข้าง
หูสองหู นะ มันก็จะได้เห็นอะไรที่มันดีๆบ้างอะนะ
สรุปแล้วทั้งหมดที่ท่านพูดมาทั้งหมดไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมด
และไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง ผมก็จำเป็นต้องพูดตรงนี้
เพราะท่านท่านพูดมาว่าผม ว่าทำอะไรไม่สำเร็จสักเรื่อง นะ
ผมก็จำเป็นต้องชี้แจงนะครับก็ขอให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะ
ถ้าแรงมาผมก็พยายามจะแรงน้อยกว่าท่านหน่อย
เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องการให้ผมโมโห นะ
ให้เกียรติให้เกียรติเขาดูด้วยคำพูด

ก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขามันถึงจะได้เกียรติตัวเองถึงจะได้
นะถ้าว่าโจมตีเป็นลักษณะที่การให้ร้ายการพูดจาส่อเสียด
การพูดจาที่ดูแล้วมันไม่ใช่สุภาพบรุษ
ผมไม่อยากฟังในสภานี้นะครับแต่ผมให้เกียรติสภา
เกียรติท่านประธานให้เกียรติท่านสมาชิกทุกคนนะครับ
ก็ผมจำเป็นต้องชี้แจงแบบนี้เพราะว่าผ่านมาชั่วโมงเนี่ยเต็มเต็ม
ซึ่งมันไม่ใช่ข้อจริง นะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หลายอย่างมันดีหลายอย่างกำลังทำหลายอย่างกำลังแก้ไข
แม้กระทั่งสมชตั้งมาเป็นอีกคณะหนึ่งขึ้นมาทำงานทางด้าน เศรษฐกิจ
ในเมื่อสมชมีหน้าที่ในการดูแลความมั่นคง
และดูแลในเรื่องของภัยคู่คามในรูปแบบใหม่ในทุกเรื่อง

ว่าเราจะเดินหน้ายังไงในสถานการณ์ที่มีความมั่นคงมาเกี่ยวข้อง
ถ้าท่านทำงานไม่เป็นไม่รู้เรื่องตรงนี้ท่านก็พูดแบบท่านพูดนั่นแหละ นะครับ
ผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน
ว่าดีกว่าผมโน่นนี่

ก็เอากลับมาให้ได้กันแล้วกัน